ทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ส่วนที่กำลังร่วมกับทหารรวมทั้งตำรวจ เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจจับ
ขบวนการลักลอบไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายค่ะ
โดยอาศัยเส้นทางตามแนวชายแดนจากมาเลเซีย อินโดนีเซีย
ก่อนที่จะเข้ามายังประเทศไทยนะคะ ไปติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธวระค่ะ
ร่องรอยรั้วลวดหนามที่ถูกตัดออกเป็นช่องพอดีตัว
เพื่อให้คนรอดข้ามฝั่งไปมาระหว่างชายแดนไทยมาเลเซีย
ในพื้นที่ตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
เป็นหนึ่งในจุดบอดของการตรวจตราที่ถูกใช้เป็นเส้นทางธรรมชาติ
ลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายออกมาได้ง่าย แม้รัฐบาลจะพยายามสร้างความเข้มแข็ง
ในการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศ ควบคู่กับการเพิ่มศักยภาพของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนร่วม
ระหว่างกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ทหาร ตำรวจ และกรมศุลกากร
แต่กลับยังพบการจับกุมขบวนการลักลอบขนตัวลิ่นหรือตัวนิ่มและสิ่งผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ยอมรับว่า
บริเวณแนวรั้วเขตแดนธรรมชาติไทยมาเลเซีย เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด จุดแนวรั้วธรรมชาติที่มีความเสี่ยงมากที่สุด
เคยจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนตัวนิ่มบ่อยครั้ง
จากนี้จะมีการประสานขอความร่วมมือกับมาเลเซียในการช่วยสอดส่องพื้นที่จุดเสี่ยงเพิ่มขึ้น
หวังปิดช่องทางลักลอบการขนสัตว์ป่าและพืชป่าผิดกฎหมาย เรื่องของการมีรั้วนะครับร่วมกันมีการลาดตระเวนร่วมกันมีการพยายามจะทำในเรื่องของการข่าวร่วมกันเพื่อที่จะป้องกันการค้าสัตว์ป่าให้ได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าในภาพรวมนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ
ตัวอย่างอย่างเรื่องของงาช้างเป็นต้นนะครับ จากเดิมที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม primary concern นะครับวันนี้เราก็ถูกลดระดับมาว่าเราไม่ใช่กลุ่มที่เขาจับตาอย่างเป็นพิเศษแล้ว
มันก็ทำให้ประเทศนอกจากเราทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศดีขึ้น
มันก็ทำให้เราสามารถช่วยในการอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ด้วย
การแก้ปัญหาลักลอบจับตัวลิ่นจากป่าประเทศมาเลเซียข้ามชายแดนไทย
เพื่ออุดช่องว่างของกระบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า
และอาศัยมาตรการของกลุ่มอาเซียนช่วยกันแก้ปัญหาลักลอบค้าสัตว์ป่าสี่ชนิด
คือตัวลิ่น งาช้าง นอแร็ด และเสือโคร่ง
บริเวณสายตรวจทับโกบในพื้นที่อำเภอสะดาวนะคะ

ที่เจ้าที่กำลังทหารและตำรวจ

ใช้ขับผ่านก่อนที่จะขนของไปยังฝั่งประเทศมาเลเซียค่ะ
กำลังทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าปาดังเบซา

และจุดต่างภายในรถที่พบการดัดแปลง

ซึ่งด่านตรวจร่วมจุดตรวจเฉพาะกิจทับโกบแห่งนี้
อยู่ห่างจากชายแดนไทยมาเลเซีย
ทางด้านประดังเบซาเพียงสามกิโลเมตร
จึงมักเป็นเส้นทางลักลอบขนส่งสินค้าหนีภาษีและสัตว์ป่า
จากสถิติการจับกลุ่มผู้กระทำผิด
ลักลอบนำเข้าสัตว์ป่าผ่านบริเวณริมกำแพงไทยมาเลเซีย
และช่องทางตรวจค้นผู้โดยสารขาเข้า

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพัน
พบว่าส่วนใหญ่เป็นการลักลอบขนตัวลิ่นมากที่สุด

ซากลิ่น เกล็ดลิ่น ซากเสือต่างๆ
เต่าสวยงามประมาณ สี่สิบ ตัว
และลิงอุรังอุตังสุมาตราสองตัว
โดยกลุ่มผู้บริโภคตัวลิ่นส่วนใหญ่
อยู่ในประเทศจีนและเวียดนาม

และการนำเกล็ดลิ้นไปใช้ผลิตยาบำรุงร่างกาย
ทำให้มูลค่าราคาขายลิ่น
สูงถึงกิโลกรัมละ สามหมื่น บาท

เราจะมีเครือข่ายนะเครือข่าย

ขององค์กร ศุลกากรโลกเนี่ยเขา

หลังจากนี้สถานการณ์การลักลอบค้าสัตว์
ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะตัวลิ่นอาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีจะต้องเพิ่มการเฝ้าระวังป้องกันและสกัดกั้นมากขึ้นเพราะเป็นช่วงที่ประเทศปลายทางเข้าสู่ฤดูหนาวความต้องการบริโภคจึงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนันทพร ทวระข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน